อย่างที่เราเคยนำเสนอข่าวไปนะคะ

จะกลับมาเล่นละครอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แถมตอนนั้นนะคะมีข่าวด้วยว่าพี่เอสุภาชัยเป็นผู้จัด
แล้วก็ลือไปอีกนะคะว่าพระเอกที่จะมาร่วมงาน

แต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมเหมือนจะไม่ใช่แบบนั้นแล้วนะคะ
ได้โพสต์ประเด็นเอาไว้แบบนี้นะคะ
อัปเดตล่าสุดว่าละครของแม่อ้ำเนี่ย

ซึ่งอาจจะไม่ใช่ไม้พัทรเดชคุณผู้ชม

นี่เลยเขาเรียงมาเป็นตับแบบนี้เลย

ใช่นะคะนี่คือพระเอกหนุ่มเลือดใหม่นะคะ

ที่จะได้มาประกบคู่กับคุณอ้ำพัชราภาค่ะ
ซึ่งทางเพจเนี่ยก็ได้โพสต์ภาพพระเอกเอาไว้ค่ะ

คนแรกค่ะคุณเข้มหัสวีโอ้โหคนนี้ฮอตมากนะคะ

คนต่อมาก็ฮอตไม่แพ้กันค่ะ

แล้วก็เป็นขวัญใจของแฟนละครช่องเจ็ดอยู่แล้วนะคะ
เล่นเรื่องไหนเรตติ้งดีเวอร์
ละครแบบกลับมารีรันอีกครั้งหนึ่งก็ปังคุณผู้ชม
คนต่อมาค่ะหนุ่มหล่อหน้าหวานคนนี้นะคะ
ธันวาสุริยจักรนั่นเองค่ะ
รายนี้กระแสเวลาเล่นละครโอ้โหไม่เบาเลย

ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะมีหนุ่มจินจินนะค่ะ

โอ้โหหล่อมากกล้ามโตนะคะ
มีอีกคนค่ะเกรสพลค่ะ
พระเอกหล่อหน้าใสแถมแฟนคลับแน่นเวอร์ด้วยคุณผู้ชม
แบบว่าเชียร์แอบแอบเชียร์คนนี้ได้ไหม
โอ้โหเสียงสั่นเลยนะคะซิกแพคน้องนี่โอ้โหได้จริงค่ะ
รวมไปถึงคนนี้นะคะคุณแบงค์อาทิตย์ค่ะ
ก็เป็นลูกหม้อวิกหมอชิดอีกคนนะคะ
แล้วก็มีผลงานต่างมากมายค่ะ
ล่าสุดนะคะเพิ่งถูกวางตัวในละครเรื่องเพลิงกินรี
ที่ต้องประกบคู่กับพี่กบสุวนันด้วยนะคะ
เช่นเดียวกับสองหนุ่มค่ะคุณบูมกิดกล้อง
แล้วก็ยูโรยศวรรษเนาะ
ก็น่าจับตามองนะคะว่าจะได้มาจับคู่กันหรือเปล่าค่ะ
เพราะว่าล่าสุดก็ถูกวางตัวในละครเข็มซ่อนปลายนะคะ
ต้องประกบคู่กับรุ่นใหญ่คุณนุ่นวรนุษย์ด้วย
นี่โปรเจกต์นี้นะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะก็รักใครเชียร์ใครก็ว่าตามนั้นไปก่อนเลยนะคะแต่ว่า ล่าสุดค่ะ ด้วยความ โอ้ ค่ะ อืม
สงสัยนะคะพี่แจ๊กกะลินก็แอบสอบถามนะคะ แหล่งข่าววงในจากวิกหมอชิด ไปสืบค้นมา ยังไง
บอกว่าจริงเนี่ยก็มีการฟอร์มทีมไว้อยู่นะคะ

แล้วว่าถามเหมือนกันนะคะว่าใครจะมาประกบคุณอ้ำ

คุณหนิงปณิตาอุ้ยตายแล้วหลุดปาก
บอกห้ามบอกด้วยเหรอแล้วคุณหนิงบอกว่าไงบ้าง?

คุณหญิงบอกว่าจริงมันเป็นความลับของช่องนะคะ
ส่วนพระเอกเนี่ยจะเป็นใครเดี๋ยวรอดูกันอีกที